แม่จ้าแม่ น้ำนมของแม่ ดีแท้นะแม่จ้า
ดีใจแล้วภูมิใจ ว่าเขาทำได้ทุกอย่างเพื่อแม่

รักหนูเหมือนกัน รักแม่มากนะ หวานอะไรขนาดนั้นน่ะ
เคยฟังครับแต่ว่าไม่ไม่รู้เนื้อครับ

เพลงนี้สู้หรือหยุดครับ

ไม่ต้องสู้เขาบอกเขาจะสู้
เขาบอกเขามั่นใจว่าเขาจะต้องได้ว่าอย่างนี้ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
กาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับที่กำลังรับชม
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้อยู่นะครับแน่นอนที่สุดเป็นเวลาของ
เราแล้วนะครับสิบแปดนาฬิกาตรง
ทั้งสองวันวันเสาร์และวันอาทิตย์คือเวลาของร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
แล้วก็ยังคงเป็นเรื่องราวนะครับของความสดใสนะครับความกระตันอยู่ของเด็กตัวน้อยๆแต่ว่าหัวใจเขาไม่น้อยเลยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
ถึงจะเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วค่ะแต่ว่าเงินรางวัลใหญ่เพราะเราคือไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ
ร้องได้ครบสิบเพลงเมื่อไหร่หยิบไปเลยค่ะ หนึ่งล้านบาทครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กันกับครอบครัวของน้องบูนะคะ
ซึ่งยิ่งอยู่นานยิ่งน่ารักยิ่งอยู่นานยิ่งอบอุ่นค่ะ
ย้อนดูภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิสานามสกุล
ลีรัตนโชติอายุ สิบเอ็ด ปี
ผมอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนอนุบาลเชียงของ
อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ
ที่บ้านผมอยู่กันทั้งหมดสามคน
มีผมมีน้องสาวชีต้าอายุเก้าปีครับ
แล้วก็แม่แก้วอายุหกสิบห้าปีครับ
แม่ทำงานเป็นแม่บ้านห้องกักด่านตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนครับ
จริงผมก็ไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของแม่แก้วครับ
แม่ที่แท้จริงของผมเป็นคนเนปานครับ
เขาเข้ามาประเทศไทยมาเรียนแลกเปลี่ยนภาษาครับ
พ่อของผมก็มาแลกเปลี่ยนภาษาครับ
พอเขาสองคนมาเจอกันที่ประเทศไทย
เขาก็ตั้งท้องผมขึ้นมา
แม่ของผมก็ไม่อยากจะเอาไว้ครับ

แต่ว่าแม่แก้วรู้ข่าวว่าเขาจะทำแท้ง
ก็เลยมารับผมเป็นลูกครับ
ผมกินนมแม่ได้สิบสองวัน
เขาก็ทิ้งผมไว้ให้แม่แก้ว
ส่วนแม่ที่แท้จริงของผมก็กลับเนปาลไปแล้วครับ

แล้วก็ได้มาเป็นลูกแม่แก้วก็ดีใจที่สุดแล้วครับ
น้องชีต้าก็ไม่ใช่ลูกจริงของแม่แก้วครับ
ตอนนั้นแม่แก้วเปิดร้านอาหารอยู่ครับ

หอบน้องชีต้าตอนอายุสี่เดือนกับสิบสี่วันมาครับ
แม่น้องชีต้าก็บอกว่าฝากไว้สักอาทิตย์หนึ่งก่อน
เขาก็กลับหายหนีไปเลย

จากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลยครับ
ดีใจที่ได้เด็กสองคนนี้มาเลี้ยง
เพราะว่ามันทำให้เราไม่เหงา
อีกอย่างหนึ่งก็เราได้ช่วยชีวิตเขาไว้

เป็นชาวต่างชาติค่ะเป็นชาวออสเตรเลียค่ะ

รักน้องบูรักน้องชีต้าแล้วก็รักแม่ด้วยค่ะค่ะ

เงินทองก็ไม่เดือดร้อนไม่อดไม่อยากค่ะ
เมื่อหกปีที่แล้วก็เหตุการณ์ก็เกิดขึ้น
เขาไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ลื่นหกล้ม

พ่อทั้งสามคนแม่ลูกเขย่า

เขาก็เสียชีวิตในห้องน้ำค่ะ
ชีวิตหลังจากที่ไม่มีพ่อลุ้ยก็อับจนครับ
ต้องย้ายโรงเรียนเพราะว่าไม่มีตังค์ที่จะส่งเสียครับ

มูลนิธิก็มารับผมกับน้องสาวไปไว้ที่สถานที่สงเคราะห์เด็กครับ
เพราะว่าเห็นแม่แก้วแก่แล้วครับ

บอกว่าผมไม่อยากไปขออยู่กับแม่ต่อได้ไหม
วินาทีที่น้องบูกราบเท้าเนี่ย
แม่ก็รู้สึกผิดเหมือนกันที่ว่าจะให้ลูกไปอยู่
มูลนิธิแม่ก็เลยตัดสินใจว่าแม่เลี้ยงเองก็ได้
พอสามีตายคิดกับน้องบูว่าเราเลี้ยงไก่
ปลูกต้นไม้ปลูกมะนาวปลูกส้มโอปลูกมะม่วง

ปีนี้ก็ยังขายได้อยู่ค่ะขายได้ตลอด

ตอนนั้นแม่เองก็ทำงานอยู่ที่ตมอยู่
แล้วก็มีคนโทรไปบอกว่าไฟไหม้สวน
แม่ก็ ตกใจไฟไหม้สวน

ชีต้าล่ะชีต้าเขาเวลาเขาปลอบใจ
เขาพูดอะไรกับแม่บ้างชีต้า บอกว่าไม่เป็นไร มีหนูกับพี่อยู่เคียงข้างเสมอนะไม่ต้องไม่ต้องห่วงหรอก คำพูดเมื่อกี้มันคือยาหอมชโลมใจดีๆเลยดีกว่าโสมพันปีหมื่นปีอีก เนี่ย ใช่
เขาพูดออกมาวันนี้ไม่เป็นไรวันนี้เหนื่อยแล้วแม่พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันที่ดีของเราก็ได้ ใช่เขาจะพูดตลอด ประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
น้องบูร้อง
ได้ครับ
พบกับน้องบูครับแม้ไม่รู้ว่าพ่อแม่ที่แท้เป็นใคร
แต่ก็ดีใจที่ได้เกิดมาขอทดแทนคุณมารดา
แม้ท่านไม่ใช่แม่ที่แท้จริงเชิญพบกับน้องบูครับ
แม่วันนี้ ไหว้เป็นนักมวยเลยนะฮะสี่ทิศสี่มุมเลย
วันนี้ได้แต่แน่สำหรับ
ที่ตั้งใจไว้นะ คือเป้าหมาย แปดหมื่น บาทนะครับ
วันนี้น้องบูครับมากับใครบ้างครับ
มากับแม่แก้วแล้วก็น้องชีต้าครับ

เห็นบอกว่าบูเนี่ยเริ่มทำงานตั้งแต่อายุน้อยจริงไหมคะแม่แก้ว

เริ่มทำงานตั้งแต่อายุเก้าขวบ ทำงานอะไรเป็นอย่างแรกครับบู
ร้านอาหารครับ เรียกว่ารู้จักทำมาหากิน ตั้งแต่ เก้าขวบเขาอยากไปเองหรือว่ายังไงครับคุณแม่ ตั้งแต่ เก้าขวบ
ตอนแรกแม่ไปเป็นกุ๊กแต่เขาอยากจะไปช่วย
เขาก็บอกให้ผมไปเป็นเสิร์ฟได้ไหมบอกได้
ค่ะ ก็เงินก็ได้เป็นรายวันวันสองร้อยห้าสิบที่ก็สามร้อยแล้วแต่แขกเยอะแขกน้อย

เขาก็จะเอากล้วยทอดไปขายในโรงพยาบาล

เด็กเสิร์ฟขายกล้วยทอดแล้วทำอะไรอีกฮะ
แล้วก็ร้านอาหารตามสั่ง

ทุกวันนี้เขาทำกับข้าวทานเองกินเอง

เห็นบอกมีความสามารถรอบด้าน

วิ่งแต่งกรท่องกรสนอ

เรียกว่าทั้งกีฬาก็โอเค

ลายมือเหรอคัดลายมือนี่เราเคยได้

ทั้งโรงเรียนครับจังหวัดจังหวัดก็เคย

นั่งยังไงถึงจะถนัดยืนได้ไหม

เทิร์นหลังได้ไหมเทิร์นหลัง อ่า

เขียนอะไรก็ได้ร้องได้ให้ล้าน
เอางี้ในเมื่อคัดลายมือได้

งั้นแต่งก่อนแล้วเขียนด้วยได้ไหม

คุณผู้ชมขึ้นคำแรกมานะเป็นคำว่าแม่เลย

แม้ว่าข้อเข่าจะไม่ค่อยดี
เราก็ทำได้เพื่อผู้แข่งขันของเรา
นี่ครับแม่จ๋าแม่
นี่ไงดูลายมือสวยนะ ลายมือสวย

แล้วดูนะฮะช่องไฟก็เท่ากัน
กำลังดีอันนี้เราเคยไปได้
ตำแหน่งอะไรมาบ้างครับกับการคัดลายมือ

ที่หนึ่งตลอดไม่ว่าจะเป็นระดับโรงเรียนหรือจังหวัด ครับ
ขอชมลายมือสักนิดหนึ่ง เอาประโยคเดียวกันเลยแม่จ๋าแม่ ของบูอยู่ฝั่งนี้ดูของพี่ แม่จ๋า
นี่ครับ ดูนะครับ ลายมือ เอาใจสำหรับคนสายตาสั้นโดยเฉพาะ
ถือว่าเก่งนะลายมือสวยมาก
คัดลายมือ และที่สุดยอดที่อยากฟังก็คือแต่งกรอนได้

ทั้งสองพร้อมกันได้เลยครับผมเชิญครับ
แม่จ้าแม่ น้ำนมของแม่ ดีแท้นะแม่จ้า
ลูกได้ดื่มจนเติบโตมา น้ำนมแม่มีค่า น่าชื่นใจ
ใครหนอใครช่างทำร้ายน้ำใจแม่ เป็นลูกที่แย่จริงแท้น้อง
ทำกับแม่เท่านี้ยังไม่พอ เมื่อไรหนอ เจ้าจะหยุด ฉุดแม่ขึ้นมาบูชา อืม อืม แม่ อันนี้ชนะอะไรมาครับบูครับ ระดับเขตครับ ครับ ระดับเขต อันนี้ก็ต้องแต่งเองอืม
แล้วก็ออกไปท่องให้เขาฟังใช่ไหม ก็เรียกว่ามีความสามารถรอบตัวทีเดียวนะครับ
มีความฝันของตัวเองไหมว่าฝันอยากเป็นอะไร อยากเป็นอะไร

ใจนะคุณแม่แก้วนะคะ

เป็นนักวิ่งอยากเป็นเหมือนกันใช่ไหม

เป็นรองเท้าวิ่งโดยเฉพาะของเขาเลยใช่ไหม

คนที่เขาไม่มีเขาก็เอามาให้ครับ

เขาก็เอามาให้ชีต้าด้วยใช่ไหม

ก็ใช้งานได้ครับมีขาดนิดหน่อยครับ

อย่างนี้ถ้าใครสนับสนุนนะคะ
ใครสนใจดูแล้วอยากสนับสนุน
ก็สามารถติดต่อทางเราได้
หรือเดี๋ยวติดต่อบูโดยตรงเลยก็ได้
ใส่เสื้อแบบเอ้ยใส่เสื้อแบบยี่ห้อนี้ มียัง?
ไม่มียี่ห้อครับแต่ใส่เสื้อของการวิ่งครับฟรีรันซันเดย์
เขาจะมีฟรีลันเสื้อแบบนั้นให้ใช่ไหมปกติวิ่งปีหนึ่งกี่ครั้ง ไม่รู้ครับนับไม่ถ้วนครับ
นับไม่ถ้วนเหรอวิ่งเป็นปกติมีรายอาทิตย์อย่างนี้ใช่ไหม เอาไปเลยคนละคู่ไม่ต้องรอผู้สนับสนุนหรอกซื้อให้ ครับ
น้ำใจอย่างนี้ หาไม่ได้นะครับคุณเป๊กกี้นี่สุดยอดจริงแต่ว่าคนละข้างนะ
ข้างเนี่ยไปหาซื้อกันเอาเอง
อ้าวหลายคนนะน้องดาวเหนือนะ
ก็ได้นวมกับกางเกงมวยไป
ทุกวันนี้โอ้โหเดินไม่ได้แล้วถูกต่อย พี่สนับสนุนกีฬาสนับสนุนกีฬาสนับสนุนให้เด็กไปออกกำลังกาย อ่าอันนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีอย่างนี้ผู้ใหญ่ก็ให้ของแล้วนะ บูอยากจะบอกอะไรกับ
พี่เป๊กกี้บ้างอะ ขอบคุณนะครับที่ซื้อรองเท้าให้
สวยวันสวยคืนขึ้นเรื่อยๆนะครับครับ สวยวันสวยคืนขึ้นเรื่อย น้องชีต้า น้องชีต้าจะบอกอะไรกับพี่เป๊กกี้ครับ ขอบ
เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวความสามารถของนักสู้ของเรา
และนี่คือเพลงที่ห้าแล้ว
เพลงที่ห้าที่มีมูลค่าแปดหมื่นบาทเป็นเพลงเป้าหมาย
อินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
นี่แหละครับเพลงที่ห้าที่มีมูลค่าแปดหมื่นบาทของบู
เห็นท่าทางแล้วมีทั้งยักย้ายสายเอวสายมือแล้วก็ยิ้ม
ไม่ใช่บอกว่า ไม่รู้จัก

ลองมาจากรองเท้าหน้าห้องเลยครับ

เต้นครับเดี๋ยวเต้นโชว์ให้ดู

เวลาเต้นก็ระวังเนื้อกระเฉาะด้วยนะครับ

เอาครับฟังอินโทรไปแล้วเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่น
น้องบูครับเพลงนี้สู้หรือหยุดครับ
สู้ครับ สู้ครับ

เหลืออยู่อีกสองแผ่นป้ายที่มีสิทธิ์ใช้ในเพลงนี้

ใช้

เอาล่ะและการเดินทางก็มาถึงตรงนี้จนได้
ใกล้จะคว้าได้แล้วสำหรับสิ่งที่ตั้งเป้าและตั้งใจไว้

จะทำให้ดีที่สุดเป้าหมายอยู่ไม่ไกลครับ
เฮ้ย
เพื่อแม่ เพื่อน้องแล้วก็เพื่อตัวเราเอง
เพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า
เพลง มาครับ

คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
ยังมีคำปลอบโยน ยังมีคำปลอบใจ
มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กัน
สะเมิดด้วยคนบ้านเท้า
อ้ายทิดเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่
จากร้อยเอ็ดเฮ็ดนาได้
เอาไปใส่แต่นี่
ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทาง
มาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้
ได้เจอกันอยู่ร้านลาบหลายที
คนบ้านเดียวกัน
แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน
ว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ
มีคำว่าสำบายดีบ่
ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
ไอ้หมานบ่ โอ้ยประมาณวะ โอ้ยนอ นอคนบ้านเฮา
ให้โชคให้มานให้มั่งให้มี
ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีเด้อครับพี่น้อง
น้องตั๊กแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า
แรงที่ใช้กับเงินที่ได้ ยังบ่เคยคุ้มค่า
จังใดอดสาเอาก่อนเด้อนะ ภาษากันเด้อตะกะ
ร้องได้ให้ล้าน
สู้ชีวิต